คุณผู้ชมมาต่อที่เรื่องของราคาน้ำมัน
น้ำมันแพงคนขี่รถจักรยานยนต์ต้องควักเงินเพิ่ม

สุดท้ายตอนนี้คนไปหาซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า

ซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาใช้เออ

รวมไปถึงมีจักรยานยนต์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า
แบบนี้แวะไปดูแวะไปซื้อกันทั้งวันครับ
คือคุณทองดีบอกว่าตอนนี้ราคาน้ำมันมันแพง

ก็เลยมาเลือกรถจักรยานไฟฟ้าไปหนึ่ง
มันก็ประหยัดดีเหมือนกันนะฮะประหยัดได้มากเลย
ส่วนใหญ่เขาจะใช้ขี่ในหมู่บ้าน
ก็ใช้ไฟฟ้าไปจ่ายตะลงจ่ายตลาด

เพราะจากเดิมถ้าเกิดว่าขี่รถจักรยานยนต์เติมน้ำมันทีหนึ่งสัปดาห์ละสามครั้ง
ก็หมดเงินไปสักประมาณสองร้อยห้าสิบ
อะไรประมาณนี้ถ้าเกิดราคาน้ำมันแพงขึ้นก็ต้องควักเงิน
แต่ว่าหลังจากใช้รถจักรยานไฟฟ้าชาร์จไฟ
สัปดาห์ละสองครั้งคิดไปคิดมาสิบแปดบาท
เป็นค่าไฟเนอะจากน้ำมันสองร้อยห้าสิบเหลือสิบแปดบาท
แต่อันนี้ต้องคำนวณต้นทุนรถที่ซื้อไปใหม่ด้วยนะ
อันนี้ว่าเราไหวหรือเปล่า
ทีนี้พนักงานขายชื่อว่าคุณสุนิตาก็บอกนะครับ
ช่วงนี้ลูกค้ามาเลือกซื้อเยอะเลยรถไฟฟ้าเนี่ย
นะฮะพบว่าเพิ่มขึ้นจากต้นปีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายนะครับ
ซึ่งรถไฟฟ้าในร้านเนี่ยมีอยู่หลายประเภท

มีทั้งสองล้อสามล้อรวมทั้งรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กก็มี
แต่ที่นิยมที่สุดเป็นจักรยานไฟฟ้าสองล้อ
ซึ่งราคาไม่ถึงหลักหมื่น

ราคาที่ไม่ถึงหลักหมื่นอันนี้ขายดี

สามารถใช้ชาร์จคืออยู่ในบ้านก็ชาร์จไฟในบ้านได้เลย
นะฮะชาร์จไฟแต่ละครั้งจะใช้งานได้หกถึงแปดชั่วโมงเนี่ยแบบเนี้ย

สามารถวิ่งได้ระยะทางประมาณห้าสิบกิโล
ในการใช้ไปซื้อกงซื้อแกงไปตะลงตลาดขี่ในหมู่บ้านอะไร เออไม่ต้องแรงมากประหยัดไฟด้วยเออแบบนี้เลย รถซื้อแกงจะแรงได้ยังไง เอาจอดแล้วก็ล็อกดีๆนะเป็นห่วงเป็นห่วง ช่วงนี้กำลังฮิต
คุณดาวใส่กระโปรงอันนี้มาจากบ้านก็ขี่รถคันเมื่อกี้มา
ทำงานที่นี่ ดิฉันน่าจะต้องตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนนะคะ กว่าจะมา